คุณผู้ชมคะจากเรื่องดราม่ามาต่อกันที่ความหวานจี๊ดจ๊าดของคู่รักขวัญใจเด็กแนวอย่าง
ก้าวจิรายุและวีวิโอเล็ตกันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้สร้างตำนานรักกัดนิ้วกันไปฮือฮา

ล่าสุดเขาควงคู่กันถ่ายแฟชั่นคู่กันเป็นครั้งแรกจ้า
นี่เลยนะคะหลายคนเห็นแล้วก็โอ้โหแซ่บดีเหมือนกันนะจ๊ะ
ซึ่งหนุ่มก้าวเนี่ยเขาบอกในงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่นะคะว่า
จริงไม่ได้เขินอะไรตอนถ่ายนะ
เพราะโจทย์ของงานก็คือการพรีเซนต์เสื้อผ้า
แต่ยอมรับว่าแรกมันก็มีเกร็งเหมือนกัน
คือปกติเขาอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ได้มานั่งเก๊กหน้าแบบนี้นะ

แถมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นละครคู่กันเนี่ย

เพราะเอาจริงชีวิตประจำวันกับการแสดงเนี่ย
มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ
ก็ไม่ได้คิดมากครับก็ เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นนะครับแล้วเราก็คุยกันแล้วมันก็โอเคเราก็คิดว่าเรา น่าจะ
ลองทำดูเพราะว่า มันก็เป็นภาพสวยๆครับก็ตาม

กับวีไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับในการถ่าย

ก็แค่นั้นเองสิ่งที่เราต้องการ ค่ะก็ตอบสไตล์เก้า
ของตัวเอง เวลาอยู่กับคุณบีเขาก็
แบบนะนะ ก็บีก็เหมือนกัน เขาเขาพูดกันดี ค่ะพูด